มาดูเรื่องของการทลายแหล่งเงินกู้นอกระบบกันหน่อยนะคะ
บางทีมันก็มีแอบแฝงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดตำรวจพัทธลุงร่วมกับทหารค่ะ
บุกทลายแหล่งเงินกู้นอกระบบรายใหญ่สองรายนะคะ
เพราะว่าเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด

แล้วก็รถยนต์ที่รับจำนำร่วมร้อยคันด้วย
นี่ก็เป็นช่วงที่ตำรวจบุกเข้าไปนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกชัดพิสิทธิ์
นคราวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

ร่วมกับตำรวจสภบางแก้วสภป่าบอน
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความสงบในพื้นที่ค่ะ
ตรวจค้นบ้านเลขที่ สามสามสาม และบ้านเลขที่ สามแปด
หมู่สิบสามตำบลโคกศักดิ์ของนายถาวรแก้วดีอายุห้าสิบปี
และบ้านเลขที่ ห้าห้าเก้า หมู่ แปด ตำบลป่าบอนของนายสัญญาขวัญทองยิ้มอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเปิดรับจำนำรถและปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ามีในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็ทำให้ประชาชนหลายคนเดือดร้อน
โดยเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อต่างได้นะคะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาพใหม่เลย

เป็นรถยนต์สี่คันรถหกล้อหนึ่งคัน
โดยรถจักรยานยนต์ก็จะมีการรับจำนำในราคาคันละไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ผู้ที่ปล่อยเงินกู้จะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบ
จะมีการหักดอกเบี้ยก่อนในวันแรกที่นำรถไปจำนำ
หลังจากนั้นก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบทุกเดือนเลยนะคะ
ซึ่งนายสัญญาเจ้าของธุรกิจเงินกู้ก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่

ส่วนใหญ่จะรับจำนำเฉพาะของคนที่รู้จัก
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่รับไว้
เพราะว่าต้องการให้คนที่กู้ยืมเงินมีทรัพย์สินเอามาวางไง
เพื่อเป็นหลักประกันป้องกันการหนีหนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีทรัพย์สินมาวางเหมือนเป็นการค้ำเอาไว้อยู่
ลูกหนี้ก็ยังไงจะต้องมาถ่ายถอนคืนนะคะ

ทั้งนายถาวรนายสัญญา
ส่งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดี
ข้อหาก็คือปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ย

และเปิดโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบรถจักรยานยนต์รถยนต์ทุกคันนะคะ
ว่าเป็นรถที่มีหลักฐานถูกต้องไหม
รวมถึงตรวจสอบด้วยว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาไหม
ถ้าเกิดว่าพบรถที่ผิดกฎหมาย
หรือว่ามีรถที่ถูกโจรกรรมมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อหาทั้งคู่เพิ่มเติมต่อไปนะคะ
เรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยเนี่ยต้องไม่เกินร้อยละสิบห้านะ